คุณผู้ชมครับเรามาดูเหตุใหญ่เหตุนี้
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามันเกิดเหตุเพลิงไหม้นะ
ใช่ค่ะเป็นเหตุเพลิงไหม้นะคะที่รัชดาสามสิบหกซอยเสือใหญ่
แล้วเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สลด
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตสามราย
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสักประมาณสองทุ่ม
นี่ดูสิคะเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย
รวมถึงตำรวจสนพหนโยธินได้รับแจ้งเหตุว่า
ไฟไหม้ในชุมชนซอยรัชดาพิเศษสามสิบหกหรือว่าซอยเสือใหญ่
ที่แยกเก้า สี่สิบเอ็ด ที่เขตจตุจักรเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอเพลิงไหม้โหมไหม้ขนาดนี้
นี่รถน้ำดับเพลิงห้าคันเข้าไปในจุดที่เกิดเหตุค่ะ
แล้วมันเป็นชุมชนคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ลักษณะบ้านก็จะปลูกติดกันหลายหลัง
เกือบจะลามไปถึงโรงงานที่อยู่แถวนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องฉีดน้ำประมาณนักสิบนาทีไฟก็สงบลง
ทีนี้พอหลังจากเพลิงสงบแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบค่ะ
เป็นเหตุสลดเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตสามราย
เป็นชายสองรายหญิงหนึ่งรายนะคะ
เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเลย
แล้วก็จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มันเป็นเสียงระเบิดดังขึ้นมาครั้งหนึ่งจากบ้านต้นเพลิง
แล้วไฟมันก็ลามไหม้อย่างรวดเร็ว
ส่วนศพผู้เสียชีวิตทั้งสามศพ
ก็มีทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย
ไม่สามารถหลบหนีออกมาได้เลยทำให้เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็มีรายงานด้วยบอกว่าไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ย
มีพื้นที่กักตัวของผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารวมอยู่ด้วยไง

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการประสานจากทางกรมควบคุมโรค

ใครที่ไม่เกี่ยวข้องให้ออกนอกพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ก่อน
แล้วทีมข่าวของเราค่ะลงไปดูบริเวณบ้านพัก
มันเป็นเพลิงสังกษีอยู่ในซอยรัชดาสามสิบหกแยกเก้า

คุณดูสิก็ยังมีพวกร่องรอยการถูกเพลิงไหม้
เนี่ยแล้วมันก็เป็นซากแบบนี้เนี่ยนะคะ
บ้านที่เกิดเหตุมันเป็นห้องแถวชั้นเดียวประมาณสิบห้อง
แล้วด้านหน้าเขาก็จะเป็นร้านขายของชำ
เราไปคุยกับชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะคะ
อย่างทางคุณป้าภัยผายพิมาย
บอกว่าช่วงประมาณเกือบสองทุ่มเนี่ยนะไฟมันลุกขึ้นมาจากข้างในตัวบ้าน
แล้วคนในบ้านตกใจค่ะวิ่งหนีกันออกมา
แล้วผู้เสียชีวิตทั้งสามรายน่าจะหนีออกมาไม่ทัน
หนึ่งในนั้นก็คือนายธีรศักดิ์ร้ายใจบุญอายุสี่สิบสามปี
เป็นลูกของเจ้าของห้องเช่านะคะ
ส่วนอีกสองรายก็เป็นสามีภรรยาที่มาเช่าห้องอยู่
คือตาเย้กับยายสำรีเป็นสามีภรรยากับชาวต่างด้าวค่ะ
อาชีพของตายายคือเก็บขยะขาย
ตัวสามีที่เสียชีวิตก็ชอบดื่มเหล้า
แล้วมันมีกระแสข่าวมาด้วยคุณบอกว่า
ที่บ้านตรงนี้ว่าเป็นที่กักตัวโควิด

เขายืนยันค่ะบอกว่าไม่เป็นความจริงนะ
แต่ทีนี้มันอาจจะมาจากคำบอกเล่าที่เข้าใจผิดไง
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วทางตัวยายสำรีที่เสียชีวิต
ยายแกมีอาการป่วยแล้วก็ลุกมาทำงานไม่ได้
ยายก็เลยประสานให้เจ้าหน้าที่มารับตัวไปรักษาแล้วก็ตรวจโควิด
ผลตรวจของคุณยายออกมาเป็นลบก็คือไม่ติดเชื้อ
ซึ่งตัวคุณยายได้รับการรักษาอาการป่วย
แล้วก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้สองวัน
คือป่วยด้วยโรคอื่นนะไม่ใช่โควิดสิบเก้านะ
เออยืนยันแล้วนะเพราะว่าผลการตรวจออกมาเป็นลบด้วย
ทีนี้พอออกจากโรงพยาบาลมาก็มาเกิดเหตุเพลิงไหม้

ฟังชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าหน่อยนะคะ ต้องถามคนที่เขาวิ่งเข้าไปช่วยแล้วแกไม่ออกมาอะไรตอนนี้เราไม่เห็นเลย เพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปดูเพราะไฟมันแรงแล้ว มารู้เรารู้ช้ากว่าคนอื่นไงเขาช่วย
ทีนี้ก็ต้องประเมินความเสียหายจากไฟไหม้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินมูลค่าได้นะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตทั้งสามรายเจ้าหน้าที่ก็นำส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อชันสูตรศพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ